ซึ่งวันนี้นะคะก็ยังต้องลงฝึกซ้อมแล้วก็ต้องชี้วัดว่าสมาธิเนี่ย
คือโค้ชบอกว่าสมาธิคือสิ่งสำคัญมากสำหรับการแข่ง
เพราะเมื่อวานเนี่ยเสียประตูเร็วไง ขาดสมาธิไปเล็
อีกสองนาทีแล้วก็สุดท้ายเอาคืนไม่ได้
แต่ว่ามันมีปัญหาอื่นด้วยนะครับนอกจากเรื่องของสมาธิว่าเราพลาดไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ
ยังมีหลายจังหวะที่เกาหลีเหนือเขาหลุดแล้วเขาก็เกือบจะได้เหมือนกัน
ของเราก็เกือบได้แต่ว่าเราก็ไม่คมพอนะครับ
รูปแบบการเล่นอาจจะยังไม่ชัดเจนมาก
จากว่าพอเสียประตูก่อนเนี่ยจากที่เล่นรับแล้วรอโต้กลายเป็นว่าต้องมาเล่นเกมลุกนะครับ
รันก็ฟื้นฟูร่างกายนักเตะก่อนจากการอ่อนล้าจากเกมเมื่อวานนะครับ
แล้วก็มีการเตรียมตัวเรื่องของแท็กติกด้วย
ขาดทางรัฐนากรใหม่คำนี้กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็แยกซ้อมนะครับ
โซรันบอกว่าสถานการณ์ของทีมก็ถือว่าลำบากแล้วก็จะแพ้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ

วันเสาร์นี้หัวหน้าผู้สอนชาวเซอร์เบียก็บอกว่าต้องเก็บแต้มให้ได้เพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไป
และชี้ว่าญี่ปุ่นนะครับชนะปาเลสไตน์ในความแตกต่างของเกมก็ดูแล้วเนี่ยก็สูสี
เพราะว่าญี่ปุ่นชนะปาเลสไตน์ลูกเดียวนะครับแล้วก็หวังว่าไทยเนี่ยถ้ามีสมาธิในเกมเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเหมือนกัน